คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมได้ดูภาพยนตร์โฆษณานะครับ
ก่อนหน้านี้สี่ธันวาคมสารต่อที่พ่อทำ
จนกระทั่งถึงภาพยนตร์โฆษณาล่าสุด ปล่อยออกมาแล้วเรื่องของพลังงาน
ไปดูกันที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรีครับ
ชื่อว่าหมู่บ้านป่าเด็ง ที่นี่เป็นหมู่บ้านที่ไฟฟ้ายังเข้าไปไม่ถึง
แต่มีหนึ่งคนที่เขาพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสที่ไม่เคยมีไฟฟ้าใช้
หาอาหารก็ค่อนข้างยากทำอาหารเวลามืดๆเนี่ยนะครับฟืนไฟไม่ค่อยจะมี
ได้เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดด้วยการเดินตามรอยในหลวงรัชกาลที่ เก้า
แล้วเขาบอกว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้มีขี้วัวเป็นบ่อน้ำมัน มีขยะเป็นเสาไฟฟ้า
วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกันนะครับ กับคุณโกศลแสงทองประธานเครือข่าย
รวมใจตามรอยพ่อ สวัสดีครับคุณโกศลครับ ครับ สวัสดีครับ
ก่อนจะคุยถึงเรื่องโครงการแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน
เอาส่วนตัวก่อนบอกว่าคุณโกศลเองเป็นคนที่เคยทำงานประจำ ครับ
แต่เลือกจะหันหลังให้งานประจำแล้วไปเป็นเกษตรกรที่บ้านป่าเด็งประเด็น
เพราะอะไรครับ เพราะจริงๆผมเป็นนักพัฒนาทำงานด้านพัฒนา
แต่ใจจริงเนี่ยเรียนจบเกษตรเลยอยากทำเกษตร ก็เลยชอบที่เพชรบุรี ครับ
แล้วทำไมต้องเป็นหมู่บ้านป่าเด็งซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าหมู่บ้านป่าเด็ง
ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง ก็จริงๆอยากไปใช้ชีวิตสงบสงบที่นั่น
เราอยากไปทำเกษตรที่นั่น มันจะสงบมากไปไหมครับ?
ฟืนไฟไม่มีเลยนะฮะ ก็ก็คิดว่าอย่างนั้นครับครั้งแรกคิดว่าอย่างนั้น
ภาพแรกที่ไปเห็นหมู่บ้านป่าเด็งเป็นยังไงฮะ
ก็เป็นเมืองเกษตรเลยครับหมายถึงก็มีการปลูกการทำเกษตรแบบผสมผสาน
ชอบมาก เราก็อยากทำเกษตรแบบนั้นอยู่แล้ว
เป็นเกษตรอินทรีย์ที่ลดต้นทุนในการไม่ต้องใช้สารเคมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วชุมชนก็อยู่กันแบบพึ่งพา
โดยสิ่งหลักๆที่เราได้ดำเนินรอยตามก็คือการเรียนรู้จากหลักคำสอนพระราช ดำรัสโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า ครับ ครับ

จริงๆเราเราที่ประเด็นเนี่ยผมก็พอไปทำเกษตรเราก็เลยชวนชาวบ้านชวนชาวบ้าน
ทั้ง สิบ หมู่บ้านเลยครับ มานั่งคุยกันเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องการพึ่งตนเอง ครับ
แต่ว่าเราใช้หลักเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการดำเนินแบบเศรษฐกิจพอเพียงแบบ สาม ขั้นตอน

ขั้นตอนที่หนึ่งคือต้องเราต้องมีใจที่อยากจะทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆ ต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนอืม
ขั้นตอนที่สองก็คือการรวมกลุ่มกัน ก็เชิญหลาย ๆ ครอบครัวมานั่งคุยกันเรื่องกิจพอเพียง เรื่องพึ่งตนเอง ครับ อืม
ขั้นตอนที่ สาม คือการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่น หน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานด้านการศึกษา หรือองค์กรเอกชนอื่น ๆ ที่เขามีเอ่อเทคโนโลยีมีความรู้ต่างๆ เหล่านี้ให้เรา อืม ครับ

ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือการเปลี่ยนแปลงพอชาวบ้านได้มารวมกลุ่มกัน จากที่ไม่เคยมีไฟฟ้าใช้ครับคุณผู้ชม ครับ ครับ
ไฟฟ้ามีแล้วทั้งๆที่ไม่ได้มีเสาไฟฟ้าเลยสักต้น ไม่ได้มีโรงไฟฟ้าถ่านหิน โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไม่ได้เกิดขึ้นในหมู่บ้านป่าเด็งนะครับ ใช่ ใช่
เพราะว่าเป็นพื้นที่จังหวัดเดียวกันกับผมเพชรชบุรีด้วยเนี่ย ครับครับ

ก็เราเรานำที่อยู่รอบตัวเราครับมาผลิตเป็นพลังงาน ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดเราก็มาแปลงให้เป็นไฟฟ้าใช้ นะครับ อืมอืม
อย่างเศษอาหารหรือมูลสัตว์ เราก็เอามาทำเป็น ก๊าซชีวภาพเพื่อเอามาใช้ในการหุงต้ม
กิ่งไม้เศษไม้ใบไม้ของแห้งเปลือกไม้แห้ง เรามาทำเป็นชีวมวลใช้ในการหุงต้มในครัวเรือน
ทั้งหมดนี้ไปเอาความรู้มาจากไหนครับ ก็
ก็อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ก็คือ ขั้นตอนที่สามเนี่ยการร่วมงานกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยที่เรา
เราเราเป็นชาวบ้านเนี่ยความรู้เราเรื่องนี้ไม่มี ความรู้เทคโนโลยีเชิงลึกเราไม่มี ครับ
ก็ต้องไปที่กระทรวงพลังงาน ไปขอความรู้ก่อน นะครับ อืมอืมอืม
แล้วก็เข้าเดินเข้าไปหามหาวิทยาลัยในการที่จะเผยแผ่ความตรงนี้
เสร็จแล้วเนี่ยพอเราทำไประยะหนึ่งเราก็มีชาวบ้านกลุ่มต่างๆ พื้นที่ต่างๆ หรือคนต่างๆ เข้ามาทำกัน
แล้วก็ไปร่วมกับเขา รวมเป็นกลุ่มเดียวกับเขาไปเรียนรู้กับเขาแลก เปลี่ยนกับเขาแล้วก็นำเทคโนโลยีเหล่านั้นมาผลิตใช้กันเองในชุมชนเรา ครับ อือๆ
จากเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงได้น้อมนำหลักการพลังงาน โ ดยเฉพาะเป็นพลังงานที่เป็นพลังงานหมุนเวียนพลังงานธรรมชาติ มาใช้ ครับใช่ครับ
แต่ช่วงแรก ๆ เชื่อว่าคงต้องมีอุปสรรคพอสมควร
แน่นอนคนแรกก็คือภรรยา

เดิมผู้ชายก็มาสุมหัว กัน เออถ้าถ้า เออ เออเออ
ถ้าผู้ชายไปสุมหัวกันมากไปประชุมกันมากกลับมาก็กินแกงประชุมแล้วกัน

เศษอาหารเอามูลสัตว์ใส่บ่อแล้วจะมาทำกับข้าวได้

ออกแบบในการสร้างเป็นบ่อแก๊สชีวภาพ
โดยใช้เทคโนโลยีที่เราคิดว่ามันดีกับเราแล้วก็

เขาหุงต้มดู ให้เขาลองใช้ให้เขาลองใช้เลย
คล้ายกับเครื่องนี้ อ่าไอตัวนี้ก็คือเป็นเป็นมันยกได้มันมันเล็กเนาะ
ไอ้ตัวนี้ก็คือ ขออนุญาตขยับมาตรงนี้ด้านหน้าเลยนะฮะ
นี่เขาเรียกว่าเป็น เตาชีวมวล เป็นเตาชีวมวล
หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ครับ
อันนี้คือถ้าเกิดว่ามีหม้อมีกระทะวางบน นี้ก็อยู่บนนี้ครับ
แล้วเชื้อเพลิงใส่ยังไงตรงไหนครับ บ้านบ้านเราเป็นเมืองเกษตรนะ
เราเราเอาเอาพวกเปลือกผลไม้เอากิ่งไม้ ใบไม้แกลบใส่เข้าไป อา
แกรบอย่างนี้เลย อ๋อนี่นะครับคุณผู้ชมคือแกลบพวกเปลือกข้าวเนี่ยนะฮะ ครับครับ
แล้วก็จุดไฟ จุดไฟเรามีเรามีเชื้อเพลิงแค่สองขีด ครับ
เราทำอาหารเสร็จสองอย่าง อ๋อสองขีดได้อาหารสองอย่างได้อาหารสองอย่
ต้มผัดอะไรก็ได้หมดทอดของทอดไข่ได้หมด บนนี้ ได้ใช่ใช่ครับ ครับ
ไม่ต้องใช้แก๊สไม่ต้องซื้อเป็นถังถังสิบห้ากิโลกรัม ใดๆ ใช่ใช่ ใช่
เครื่องนี้มันแปลงจากเชื้อเพลิงแข็งให้เป็นแก๊สเลย ครับ หุงต้มใช้เครื่องนี้
กลางคืนถ้าเกิดว่ามืด โซลาร์เซลล์ใช้ได้นานแค่ไหนครับ ก็ใช้โซลาร์เซลล์
อยู่เอ่อครอบหนึ่งหนึ่งครอบครัวที่เรามีโซลาร์เซลล์ประมาณ ร้อยยี่สิบ วัตต์ เนี่ย อืม
เราเราใช้เทคโนโลยีเอ่อเราใช้โหลดไฟฟ้าที่มันประหยัด ครับ
อย่างเช่นแสงสว่างเราใช้ แอล อี ดี มันก็ประหยัดไฟนะ ครับ
เราใช้ทีวีจอแบน ที่เป็นเอ่อที่เป็น แอล อีดีอืม ครับ
อย่างเงี้ยครับเราใช้พัดลม คืออ๋อเครื่องใช้ที่มันช่วยประหยัด
ต้องประหยัดไฟด้วย ก็จะช่วยทุ่นใน
ใช้ ชีวิตอยู่ได้ทุกวันสบายๆระดับหนึ่ง
แสดงว่าณวันนี้ชาวป่าเด็งแฮปปี้ มีความสุข ครับ
เปรียบเทียบกันกับช่วงก่อนหน้านี้ก่อนที่พี่จะเข้าไป
ก่อนที่พี่จะไปชวนทุกคนมาเดินตามรอยในหลวงรัชกาลที่เก้า

ก็จากที่ต้องจุดเทียนจุดตะเกียง อืม
วันหนึ่งก็เราก็มีแสงสว่างใช้เรามีทีวีดูเหมือนคนอื่น
คือเราอยู่ในเขตพื้นที่ที่ถูกจำกัดด้วยกฎหมาย
จำกัดด้วยทรัพยากร เราเรามัวไปร้องขอความช่วยเหลือ
เราให้ราชการช่วยรัฐบาลช่วยไม่ถูกต้องแน่
สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือการพึ่งตนเอง ครับ
ผมคิดว่าตรงนี้ครับที่โครงการสานต่อที่พ่อทำเนี่ยมองเห็น
แล้วก็ให้ประเด็งเนี่ยเป็นชุมชนที่เผยแผ่เรื่องนี้นะครับ
ที่ที่เพราะว่าคนในประเด็นเราเนี่ย พูดได้เต็มปากเลยว่า
เรานำแนวทางของพระองค์ท่านเนี่ยมาดำเนินชีวิตเรื่องกิจพอเพียงได้เต็มที่

สิ่งที่พี่โกศลอยากจะฝากบอก คุณผู้ชมในวันนี้ที่เขาชมรายการอยู่ครับครับ
ที่บ้านอาจจะกำลังคิดอยู่ว่าวันนี้ต้องซื้อพลังงานอะไรเพิ่มขึ้น
ว่าต้องจ่ายค่าไฟค่าน้ำแพงขึ้นอีกหรือเปล่า

ผมอยากเรียนอย่างนี้ครับว่า เรา คนไทยทุกวันเนี่ย
ถ้าเราเลิกทะเลาะกันเนาะแล้วเราหันมาพึ่งตนเองด้วย
การเอาสิ่งรอบข้างครับมาทำให้เกิดประโยชน์นะครับ
แล้วโดยที่สำคัญที่สุดก็คืออยากฝากว่า ให้ทุกคนหาความรู้ ใส่ตัว อย่ามัวไปรอครับ อืม
ครับเรามีหน่วยงานที่ทำเรื่องพลังงาน เรามีมหาลัยที่มีความรู้เรื่องเหล่านี้
เรามีชุมชนที่เขาทำเรื่องนี้อยู่เนี่ย
เราหาความรู้มาแล้วก็มาพัฒนาให้เราพึ่งตนเองได้ ในเรื่องของพลังงานครับ
โดยเฉพาะแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เราอยู่ได้อย่างมีความสุขครับ
แล้ววันนี้เราเห็นชัดเจนแล้วนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งตัวอย่างเท่านั้นจริงๆแล้วต้องมีการต่ออุปกรณ์อีก เล็กน้อย อ่านิดหน่อยนิดหน่อย
แต่เนี่ยครับทำจริงได้แล้วก็เห็นผลจริงด้วย
จากแสงสว่างทางความรู้ที่มีในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงวางรากฐานมาสู่แสงสว่างที่เราใช้จริงในชีวิตประจำวัน
จากหมู่บ้านที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงแต่วันนี้ป่าเด็งยิ้มได้มีความ สุขแล้วอย่างมีความสุข
ขอบคุณมากขอบคุณพี่โกศลแสงทองประธานเครือข่ายรวมใจตามรอยพ่อนะครับ